พระขนงนะฮะเมื่อสามเมษายนที่ผ่านมา นี่ห้าเดือนแล้วนะครับ
คุณประวิทย์เนี่ยวันนี้ไปร้องขอความช่วยเหลือทางคดีกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
แล้วก็โชว์ร่องรอยบาดแผลต่างนะที่แขนที่ถูกฟันนี่ที่ข้อมือเห็นไหมฮะ
โอ้โหเส้นเอ็นขาดเลยนะครับตอนนี้กลายเป็นคนพิการ
หมอบอกพิการตลอดชีวิตด้วย เอ็นข้อมือขาดแบบนี้ ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับ
คุณประวิทย์บอกว่าวันเกิดเหตุเขานั่งอยู่หน้าบ้าน อยู่คนร้ายสองคนบุกเข้ามาในบ้านมาทำร้ายเขา
ใช้มีดกับไม้เนี่ยทั้งฟันทั้งตีจนต้องวิ่งหนี เนี่ยหนีมาแถวหน้าร้านสะดวกซื้อแถวบ้านนะครับยังโดนอีกนะครับ
ทีแรกตั้งใจจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแถวนั้นแต่ไม่เจอใครเลยนะฮะ สุดท้ายเนี่ยมีพลเมืองดีเนี่ย เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็เรียกกู้ภัย
กู้ภัยก็รับตัวไปนำส่งโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่นานหลายวัน กลับมาอยู่บ้านคนร้ายยังขับรถจักรยานยนต์วนเวียนอยู่หน้าบ้าน เหมือนกับจะมาขู่
นี่เป็นภาพตอนที่อยู่โรงพยาบาล ข้อมือนี่ยกขึ้นมานะฮะ ก็คงเอามากันนะฮะสุดท้ายถูกฟันเข้าไปเอ็นข้อมือขาด
ภรรยาของคุณประวิทย์นะครับ บอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็ไปแจ้งความนะครับ
แต่คนก่อเหตุก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในพื้นที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาแถวหน้าบ้าน
เหมือนไม่กลัวอะไรแล้วก็ตั้งใจมาขู่อีกนะฮะ
ถามตำรวจไปตำรวจบอกอันนี้ภรรยาคุณประวิทย์บอกนะ
ตำรวจบอกยังไม่ว่าง ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะยังไม่ว่างคืออะไร
ว่างไปตามคดีไม่ว่างไปตามจับตัวหรืออะไรยังไง
ทั้งที่หลักฐานก็มีว่านี่สองคนนี้คือใคร
มีดแล้วไม้ก็ชัดเจนผ่านมาห้าเดือนแล้วจับไม่ได้สักคนหนึ่ง
ทุกวันนี้ได้แต่นั่งร้องไห้กับสามี งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มี
เพราะสามีกลายเป็นคนพิการแล้วไม่มีใครจ้างทำงาน
เงินเก็บที่มีอยู่เอาไป รักษาตัว สามีจน หมดแล้วส่งคลิปส่งรูปทุกอย่างมาเลยนะครับ
บางทีไปหาหมอเนี่ยค่ายาสองร้อยแปดสิบบาทเชื่อไหมไม่มีจ่าย
เพราะทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยเหลืออยู่แค่ร้อยบาท
ใช้ชีวิตลำบากมากแต่คนร้าย
กับยังอยู่ในพื้นที่กินเหล้าเมายา
ขี่จักรยานยนต์วนไปเวียนมาอย่างมีความสุข